อย่างที่เราพูดถึงเรื่องของเสื้อที่เราสวมใส่กันอยู่
เมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่ามีประชาชนจำนวนมาก
ไปเข้าแถวไปต่อแถว
เพื่อรอที่จะไปซื้อเสื้อแบบนี้
ในงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

ก็เปิดให้ประชาชนนั้นไปสั่งซื้อได้
ที่กรมประชาสัมพันธ์ซอยอารี
โอ้โหเมื่อวานคนไปต่อแถวกันเยอะมาก

บางคนไปไม่ได้เสื้อกลับมาไม่เป็นไรรอหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเปิดอีกนะครับ

สำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดจำหน่ายเข็มที่ระลึก
แล้วก็เสื้อโปโลสีเหลืองประดับตราสัญลักษณ์
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
ให้กับประชาชนทั่วไปเป็นรอบปฐมเริกรอบเดียว

แล้วก็เปิดจำหน่ายเสื้อโปโลสีเหลืองประดับตราสัญลักษณ์สองหมื่นตัว
ซึ่งมีคนไปรอตั้งแต่ตีห้าเลย
นายสมภาคนินพันธ์ที่ปรึกษาสำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็บอกนะครับว่าการเปิดจำหน่ายเข็มที่ละลึก
แล้วก็เสื้อโปโลสีเหลืองตราสัญลักษณ์นั้นเนี่ย
ได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากทีเดียวนะครับ
โดยเข็มที่ระลึกจำหน่ายคนละหนึ่งเข็มราคาเข็มละสามร้อยบาท
ส่วนเสื้อโปโลสีเหลืองประดับตราสัญลักษณ์

โดยให้โควต้าเสื้อสองตัวต่อหนึ่งคิวเท่านั้นนะครับ ชนสามารถไปจองซื้อเข็มได้ที่ไปรษณีย์ไทยทุกสาขาทั่วประเทศไทย หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าแห่งหลังจากนี้นะครับเราได้อนุญาตให้กับหน่วยงานราชการรัฐวิสา
กิจสมาคมบริษัทห้างร้านเอกชน มาขออนุญาตนำตาสัญลักษณ์ไปผลิตเสื้อนะครับ
กว่าหน่วยงาน ซึ่งจะมีเสื้ออยู่ในตลาด สาม ล้านตัว

เมื่อเราไม่มีจำหน่ายแล้วเนี่ยก็จะมีหน่วยงานต่าง
เอาเราไปเป็นต้นแบบแล้วก็ไปผลิตแล้วก็จำหน่าย
ก็อย่างที่ท่านได้บอกไปนะรออีกสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวหน่วยงานจะเริ่มผลิตออกมาในโซนเข็ม
ก็เดี๋ยวจะให้ทางปรายศนีย์ไทยเป็นผู้จำหน่ายนะครับ
อย่างเด็กชายคนนี้ครับเด็กชายปรเมฆกุ้งสำโรงอายุสิบสี่ปี
คุณผู้ชมน้องคนนี้นะนั่งรถมาจากจังหวัดนครราชศรีมาครับ
เดินทางเข้ามากรุงเทพกับคุณพ่อแล้วก็มาเข้าแถว
เพื่อไปซื้อเข็มที่ละลึกแล้วก็เสื้อตั้งแต่หกโมงเช้า
บอกว่าโอ้ดีใจมากผมดีใจและภูมิใจมาก
ที่ได้เข็มกับเสื้อนั้นกลับไปแล้วก็จะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
ส่วนนางประทุมจิตประสงค์ซึ่งเป็นชาวนครปฐมก็บอกว่า
ตอนรับเสื้อนะเหมือนกับได้สิ่งของที่
หลวงราชการที่สิบพระราชทานมาให้เลยก็รู้สึกปราบปลื้มใจเช่นเดียวกัน
นะครับ ยาวถึงนานถึงร้อนเหนื่อยก็เต็มใจทำ
เรามาถึงจุดที่ว่าเออ เราได้สิ่งที่ ในหลวงท่านพระราชทานมาให้แล้ว

ก็จะเก็บรักษาไว้อย่างดีครับแล้วก็ก็คือว่าในอนาคตน่ะ
ก็คือถ้าหากว่าเราแบบว่ามีลูกมีหลานก็จะมาบอกต่อได้ว่า
อันนี้คือเข็มพระราชวิธีบรมราชาพิเศษของในหลวงรัชกาลที่สิบครับ
เด็กคนนี้เก่งและและฉลาดมากจากการพูดการจานะครับ
น้องน่ารักมากเลยเดินทางมากับคุณพ่อด้วยนะครับ
สำหรับการเปิดจำหน่ายเข็มที่ระลึกและเสื้อโปโลสีเหลือง
ระดับตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
เพราะว่าเข็มที่ระลึกมีทั้งหมดหกพันคิวก็หมดภายในครึ่งวันเช้า
ส่วนเสื้อเนี่ย เจ็ดพัน คิวจำนวนสัก หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน ตัวก็หมดเช่นเดียวกันนะครับ
คุณผู้ชมนะฮะก็เดี๋ยวจะมีหน่วยงานที่เขาไปขอแล้ว
เดี๋ยวก็มีจำหน่ายออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ
ใจรอสักนิดหนึ่งก็ทันแน่นอนในช่วงของพระราชพิธีรวมทั้งเข็มด้วย
ก็จะมีจำหน่ายที่ปรายศนีย์ไทยทุกสาขาทั่วประเทศด้วยนะครับ